ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
ตามกันต่อเรื่องราวของนายสมคิดพุ่มพวงหรือว่าคิด
ก่อคดีเอาไว้ตั้งแต่ปีหลายปีก่อนหน้านี้แล้วก็พ้นโทษมาเมื่อปี
หกสองเนี่ยยังมาก่อคดีอีกนะครับค่ะวันนี้เป็นตอนที่สองนะฮะ
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมคิดพุ่มพวงก่อเหตุสะเทือนขวัญฆ่ารัดคออำพรางศพแม่บ้านโรงแรม
ในบ้านพักอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
พ้นโทษออกจากเรือนจำเพียงหกเดือน
สมคิดพุ่มพวงฆ่าหญิงสาวห้าศพในปี สองพันห้า
ตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนจำ
เรียนกฎหมายเป็นนักโทษชั้นดีได้ลดหย่อนโทษ
รับอิสรภาพเมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน
จำคุกรวม สิบสี่ ปี
ด้วยความสุขุมหน้าตาคมเข้มมีวาทศิลป์เฉลียวฉลาด
เขารู้จักกับรัศมีแม่บ้านโรงแรมผ่านเฟซบุ๊ก

หวานล้อมจนเธอยอมเปิดใจคบหากระทั่งได้มาอาศัยอยู่ด้วย
และมีแผนจะแต่งงานกันหลังรู้จักเพียงสองสัปดาห์
ความรักไม่หวานฉ่ำเหมือนช่วงแรก
ทั้งคู่ทะเลาะกันเพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องของเหยื่อ

สมคิดกลับตะโกนบอกรัศมีต้องการพักผ่อน
เพื่อนบ้านกลับไปโดยไม่ได้เจอรัศมีอีกเลย
หญิงเคราะห์ร้ายกลายเป็นศพถูกห่อด้วยผ้าห่ม

ซุกซ่อนศพไว้ใต้ฟูกที่นอน
ขนาดหกฟุตในห้องนอน
สมคิดคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย

ตำรวจไล่กล้องวงจรปิดพื้นที่โดยรอบ

มั่นใจว่าเป็นฝีมือสมคิด

ชื่อสมคิดพุ่มพวงปรากฏอีกครั้ง
บุคคลอันตรายกลับมาก่อเหตุซ้ำ

กองปราบประกาศจับพร้อมล่าตัวทันที
ข้อมูลหลั่งไหลจากทั่วทุกสารทิศถูกส่งมา
ฆาตกรต่อเนื่องชาวอังกฤษ
ในที่สุด สิบแปด ธันวาคม สองพัน
สมคิดจนมุมตำรวจขณะรถไฟเทียบชาญชาลา

อำเภอแก่งคอยจังหวัดนครราชศรีมา
หลังหนุ่มพลเมืองดีตาวัยสังเกตเห็น
ชายท่าทางพิรุษใส่แมส

เหมือนตามประกาศจับในโซเชียล
ด้วยไหวพลิบเขาถ่ายคลิปส่งให้ตำรวจ

ทำให้ตำรวจปิดคดีอย่างรวดเร็ว
สมคิดสารภาพรัดคอเหยื่อรายที่หก

ขี่รถจักรยานยนต์ไปสถานีรถไฟบุรีรำ
ปลายทางพระนครศรีอยุธยา
โชคดีรถไฟล่าช้าราวสามสิบนาทีจึงหนีไม่รอด
ชาวบ้านในพื้นที่โกรธแค้นตะโกนด่าทอสาบแช่ง

ขณะถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วิธีลงมือสังหารเหยื่อไม่แตกต่างกับห้ารายก่อน
พฤติการส่วนใหญ่เกิดขึ้นเวลาโมโห
จับกดน้ำบีบคอหาอุปกรณ์ใกล้มือรัดคอ

เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลจังหวัดขอนแก่น
ตัดสินประหารชีวิตสมคิดอีกครั้ง
จำเลยไม่สำนึกต่อการกระทำความผิด
ขาดความเมตตากลับเข้าเรือนจำในวัย ห้าสิบห้า ปี

ฆาตกรต่อเนื่องมีภาวะทางจิตบกพร่องหรือไม่
แต่รูปแบบวิธีการฆ่าเหมือนกันทุกคดี
ลึกไม่มีใครรู้เขาคิดอย่างไร
หวังเพียงว่าหญิงรายที่หกคนนี้
จะเป็นรายสุดท้าย